สังขพันธ์ แหมท่านก็ นึกว่าจะซื้อนะทีแรก มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวานึกว่ามองหาคนขายไม่ใช่อะค่ะ ครับ ฮะ
ตามข่าวเนี่ยคือเขาบอกว่าหยิบไปหยิบไปสิบกว่าชิ้นนะคะ
ไม่ใช่ชิ้นสองชิ้นสิบกว่าชิ้นนะคะนี่รอบสองแล้วนะคะ
ร้านที่เกิดเหตุก็คือร้านจิรัฐพาดาอยู่ที่ตลาดอินโดจีนที่มุกดาหาร
คุณผู้ชมเนี่ยคนก็เดินผ่านไปผ่านมานะเออพระหยิบไปแล้วอะ
คือเป็นร้านติดกันเห็นไหมครับข้างจะเป็นร้านแบบประมาณสังขพันธ์
แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านดอกไม้อยู่ติดกันนั่นแหละ ค่ะนี่เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ
ถ้าดูจากในกล้องก็น่าจะประมาณเที่ยงสี่สิบสองนะคะ
คือห่างกันสี่นาทีหยิบรอบแรกไปกลับมาอีกแล้วหยิบที่เหลือในกองเนี่ยหยิบไปจนหมดเลยค่ะ
คือเจ้าของร้านก็บอกเอ๊ะของหายไปไหนไปเช็คดูมันก็ไม่ได้มียอดใช่ไหมครับ
เปิดกล้องวงจรปิดมาโป๊ะเลยค่ะเจอภาพที่เราเองก็ถ้าเห็นอย่างนี้ก็ต้องขยี้ตาเหมือนกันนะ
ครับ นะคะขโมยมาในคราบผ้าเหลืองแบบนี้ค่ะเธอก็เลยเอามาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
บอกว่า มาบินทบาทถึงบ้านเลยเหรอคะทีหลังไม่ต้องนะคะอยากทำบุญเดี๋ยวไปทำเอง
เธอก็โพสต์แบบนี้ค่ะแล้วเตือนด้วยแม่ค้าตลาดอินโดจีนระวังด้วยนะคะ
จะเจอแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะล่าสุดผู้เสียหายไปแจ้งความที่สภ.เมืองมุกดาหารนะคะ
รวมถึงเปิดรับการแจ้งเบาะแสด้วยค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะ
เขาบอกไม่ใช่เพียงแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะที่เป็นผู้เสียหาย
มีร้านพระเครื่องก็ถูกพระรูปนี้เข้าไปขโมยพระเครื่อง
ค่ากว่าสองพันบาทไปด้วยเหมือนกัน ตอนก่อเหตุเนี่ยพระรูปนี้เขาบอกจะมีรถตู้มาจอด
ไม่ห่างจากจุดที่ขโมยมากนักก็เลยเดินขโมยของแต่ละร้านได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็ขึ้นรถหยิบแล้วก็ขึ้นรถแล้วกลับมาหยิบอีกแล้วก็ขึ้นรถอีกเนี่ยค่ะ
ตลาดอินโดจีนค่ะระมัดระวังด้วยแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูด้วยนะคะ